ส่วนเหตุการณ์นี้ก็เป็นเรื่องของเด็กนะคะ
น้องภูผาอายุสี่ขวบหกเดือนอยู่อนุบาลสองค่ะ
คือคุณพ่อคุณแม่บอกว่าติดใจสงสัยหลายอย่าง
น้องเรียนอยู่ที่โรงเรียนแถวภาษีเจริญ
น้องล้มเหมือนกับสะดุดกระเป๋านักเรียน
แต่ทางโรงเรียนกว่าจะแจ้งผู้ปกครอง
คือไม่ได้แจ้งทันทีไม่พาน้องไปหาหมอทันที
กว่าจะแจ้งผู้ปกครองคือน้องกลับไปถึงบ้านแล้ว
คุณผู้ชมคะสุดท้ายน้องอาการหนักถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะคะ

ครอบครัวน้องติดใจมากอะค่ะ
ร้องขอความเป็นธรรมผ่านทนายรณรงค์แก้วเพชร

คุณพ่อกับคุณแม่ก็คือนายพาณิชย์และนางสาวณภาพรนะคะ
เป็นพ่อกับแม่ของน้องภูผาค่ะ
น้องอายุเพิ่งสี่ขวบหกเดือน
เอาหลักฐานมาเลยมาขอความเป็นธรรมกับทนายรณรงค์
บอกน้องภูผาเนี่ยนะกระดุดสะดุดกระเป๋า
ล้มแล้วฟาดกับโต๊ะในห้องเรียนศีรษะฟาด
แต่ทำไมครูไม่บอกผู้ปกครองทันที
มารู้คือตอนลูกถึงบ้านแล้วนะคะ

แล้วปัญหาที่ตามมาก็คือผู้ปกครองบอกว่า
งั้นขอดูกล้องวงจรปิดที่โรงเรียนได้ไหม
อยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับลูก
อ้าวกล้องเสียไปอีก
คุณแม่ของน้องภูผาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบสอง พฤศจิกายน
ครูประจำชั้นบอกว่าตอนบ่ายสามโมง
น้องภูผาสะดุดกระเป๋าล้ม
หน้าฝั่งซ้ายไปฟาดโต๊ะ

จนสี่โมงครึ่งคุณปู่ไปรับน้องภูผากลับบ้าน
ตอนนั้นครูบอกแค่ว่าน้องล้มนะ
ครูเพิ่งโทรมาบอกคุณแม่ตอนห้าโมงเย็น

พอทราบเรื่องแม่เคลียร์งานรีบกลับบ้านเลยนะคะ
ถึงบ้านตอนประมาณหกโมงครึ่งตอนเย็น
ลูกชายก็บอกคุณแม่ว่าเจ็บแก้ม

แม่ก็ตรวจดูเอ๊ะมันก็ไม่ได้มีบาดแผลอะไรเนาะ
แต่น้องภูผาก็ซึมงองแงตามภาษาเด็กที่เจ็บอะค่ะ
แม่ก็ให้น้องกินยากินข้าวแล้วให้น้องพักผ่อน

คุณพ่อก็คอยเฝ้าดูอาการน้องตลอด
ทุ่มน้องตัวซีดเลย

ครอบครัวรีบพาน้องไปโรงพยาบาลทันที

น้องเสียชีวิตห้าทุ่มยี่สิบนาที
สาเหตุการเสียชีวิตในใบรับรองแพทย์ก็คือ
เลือดออกเหนือเยื่อหุ้มสมองนะคะ

คุณพ่อคุณแม่และคนในครอบครัวทุกคนคาใจ

ครูบอกผู้ปกครองว่าครูไม่เห็นเหตุการณ์
แต่พอวันนี้มาบอกว่ากล้องวงจรปิดเสีย
แต่ทำไมถึงเล่าเหตุการณ์ได้เป็นฉาก

ตกลงกล้องวงจรปิดมันเสียจริงไหมเนี่ย

ครูไม่รีบพาน้องไปส่งโรงพยาบาลตอนนั้นเลย
หรือทำไมไม่โทรบอกผู้ปกครองทันที
ปล่อยให้จนเย็นจนน้องกลับถึงบ้าน
โรงเรียนตอบผู้ปกครองแค่ว่า

ไม่สามารถพาเด็กออกนอกโรงเรียนได้โดยภารการ
แต่จริงแล้วไอ้กฎนี้มันมีข้อยกเว้นนะคะ

สามารถพาออกไปได้โดยเฉพาะมีเหตุฉุกเฉิน

มอบเงินช่วยเหลือจัดงานศพสองหมื่นบาท
ผู้ปกครองก็พาร่างของน้องไปทำพิธีตามศาสนาและชาปนกิจ
ลอยอังคารไปเรียบร้อยแล้วค่ะ แม่ก็เรียกภูผาเป็นอะไรภูผาคือปลุกเขาก็คือเขาก็ยังนิ่งอยู่ไม่ตอบอะไรแม่เลย แล้วก็พอถึงโรงพยาบาลก็อย่างที่เรา ใช่ค่ะหมอเขาก็
ประเมินความเจ็บของเด็กไม่ได้เหรอ

มันไม่มีนโยบายที่จะต้องพาเด็กไปโรงพยาบาล

เขาก็จะมีความผิดหรือเปล่า
คุณผู้ชมครับพ่อของน้องภูผาบอกกับทีมข่าวว่า

ครอบครัวไปเจอครูไปเจอผู้บริหารของโรงเรียน
คืออยากจะไปคุยอีกครั้งมันมีหลายเรื่องที่คาใจ

พยายามจะทำให้เข้าใจว่ามันคืออุบัติเหตุ
แล้วก็ตอบเหมือนเดิมว่าไม่มีสิทธิ์จะพาเด็กออกจากโรงเรียน
อเจมส์ตามวันนั้นบอกเองนะขออาวุธคุณพูดเองนะว่าส่งไปส่งเด็กก่อนส่งไม่ได้นะถ้าเด็กก่อนส่งเด็กก่อนส่งเด็กก่อนไม่ได้
ก็นั่นนั่นเลยครับ เรา ไม่ใช่ผู้ปกครองนะครับ หลักการเดี๋ยวผมพูดหลักการก่อนพูดหลักการฟังเชื่อ ไม่เชื่อไม่รู้นะครับ เออ ก็ใช่ต้องครู บอกอ่า
เพราะว่าอันนี้เรียนไม่สูงหลักการจะไม่ค่อย
เราไปส่งเด็กด้วยตัวเองไม่ได้ครับเราไม่มีอำนาจ
เด็กออกโรงเรียนไปโรงพยาบาลเนี่ยเราไม่มีอำนาจนอกจากบอกผู้ปกครอง
คือถ้าฟังนี่ก็มันย้อนแย้งหมดเลยนะ บอกไม่มีอำนาจจะพาเด็กออกนอกโรงเรียนไปส่งโรงพยาบาล ค่ะ
ต้องขออนุญาตจากผู้ปกครอง ถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดเหตุก็ต้องรีบโทรหาผู้ปกครอง
ถูกต้อง แล้วบอกผู้ปกครองว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วรีบพาเด็กไปโรงพยาบาล
คุณจะมาเคร่งครัดอะไรกับโอ้โหคุณเคร่งกับกฎอะไรขนาดนี้เด็ก
คือการที่เด็กล้มหัวกระแทกพื้นหรือฟาดกับพื้นเนี่ยมันต้องไปดูก่อนเลยนะฮะว่า
มันมีเลือดคั่งในสมองหรือมันเจ็บหนักเจ็บน้อยอะไรขนาดไหน
คือต่อให้ไม่ได้มีบาดแผลภายนอกแต่มันจะช้ำในมีอาการภายในอะไรหรือเปล่า

บอกเราไปส่งเด็กด้วยตัวเองไม่ได้จะเอาเด็กออกนอกโรงเรียน
ต้องขออนุญาตผู้ปกครองต้องบอกผู้ปกครองแล้วคุณบอกผู้ปกครองเขาหรือเปล่า
แต่จริงทางกระทรวงศึกษาธิการก็บอกแล้วว่าจริงถ้ามีเหตุฉุกเฉิน
ไม่ต้องขอผู้ปกครองก็พาไปได้ค่ะพาไปโรงพยาบาลพาไปได้ อย่างนี้มันต้องไป
คือหลังจากเกิดเหตุนะคะคุณพ่อบอกเลยว่าไม่เชื่อมั่นในโรงเรียนเลย
ไม่รู้ว่าจะสรุปสาเหตุการเสียชีวิตของลูกชายยังไงดี
ตอนนี้โรงเรียนก็ไม่ออกมารับผิดชอบอะไรเลย
แล้วไม่ได้บอกอะไรที่มันชัดเจนด้วยอะค่ะ
ส่วนตัวหลังจากที่น้องเสียก็ทำใจเรื่องว่าน้องล้มไว้แล้ว
แต่ว่าพอมาดูกล้องไม่ได้ก็ห้าสิบห้าสิบอะครับยังไม่ปักใจเชื่อ
เพราะว่าครูเขาอาจจะเห็นหรือว่าอาจจะพูดความจริง

ทนายรณรงค์ก็เลยพาครอบครัวของน้องภูผาไป
ที่สนภาษีเจริญไปตามความคืบหน้าทางคดีนะคะได้คุยกับ
พันตำรวจเอกชัยพันธ์เพชรสดศิลป์ผู้กำกับการสอนอภาษี
เจริญคุยกันอยู่กับครึ่งชั่วโมงผู้กำกับก็เลย

คำแล้วนะคะแล้วก็อายัดโต๊ะที่น้องภูผาล้มหน้าฟาดเอามาไว้ตรวจสอบ

เดี๋ยวตำรวจจะไปตรวจสอบให้อีกที

มันสามารถกู้ไฟล์อะไรได้บ้างไหม
หลังจากนี้รอผลชนสูตรศพของน้องอย่างละเอียดนะคะ
ถ้าได้มาครบเดี๋ยวจะมาสรุปอีกทีว่าน้องเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไรกันแน่
เกิดจากความประมาทของครูประจำชั้นหรือเปล่า

กรณีที่ไม่นำตัวเด็กส่งโรงพยาบาล

ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายได้ด้วยนะคะ
หลังจากนี้จะทำเรื่องถึงกระทรวงศึกษาธิการ

ที่มีกฎออกมาว่าไม่สามารถพาเด็กนัก
เรียนไปโรงพยาบาลโดยผู้ปกครองไม่อนุญาตเนี่ย
มันจริงหรือไม่ เดี๋ยวจะไป
สอบถามให้ชัดว่ามันจริงไหม คือไอ้เด็ก
ล้มเด็กอะไรบาดเจ็บแล้วไม่มีบาดแผลเนี่ยอย่า

บางทีมันหนักกว่าเป็นบาดมีบาดแผลอีกนะ
คือเด็กทุกอย่างเขายังบอบบางมากอะค่ะ